เหตุการณ์นี้ค่ะมีหนุ่มชาวเดนมาร์กนะคะเขามาฝึกโดดร่ม
แต่ปรากฏว่าเขาโชคร้ายจริงจริงร่มไม่กลางแล้วก็ดิ่งลงมาโอ้โห
กระแทกพื้นนะคะนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามบินเล็กอ่างเก็บน้ำหนองค้อหมู่เจ็ดอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพนขามพร้อมกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
เป็นชาวต่างชาติเป็นผู้ชายร่มไม่กลางกระแทกพื้นเลยค่ะ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อว่ามิสเตอร์สเตฟานอิริกสันแอนเดอร์เซนอายุ สามสิบ ปี
เป็นชาวเดนมาร์กนะคะสภาพคือนอนหงายหมดสติอยู่
ที่ปากที่จมูกเนี่ยนะเลือดไหลเต็มเลยค่ะ
ขาซ้ายหักเพราะว่าตกลงมาแล้วก็กระแทกแบบแรงนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า ผู้ตายเข้ามาฝึกกระโดดร่มค่ะ
ขึ้นเครื่องบินเล็กไปแล้วก็กระโดดลงมา
เจ้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่สนามตรวจเช็คอุปกรณ์อย่างละเอียดทุกอย่างนะคะ
แต่จังหวะที่กระโดดลงมาแล้วกระตุกร่มตามความสูงที่วางไว้
ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมร่มไม่กางค่ะ
ก็เลยกระแทกพื้นอย่างจังคือแรงมากกระโดดลงมาจากเครื่องบินเล็กอะค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะสอบปากคำพยานนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
เรื่องของอุปกรณ์อันนี้สำคัญมากว่าตรวจเช็คอย่างละเอียดขนาดไหน